ทุกผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นกันด้วยข่าวใหญ่เป็นคดีสะเทือนขวัญที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดนะฮะคือวันนี้ใครเห็นก็บอกว่าช็อกจริงนะฮะ

คือมันเริ่มจากเด็กสองคนที่เขาไปช่วยกันนะฮะแล้วก็ไปเอาตัวพ่อกับแม่ของเด็กที่ทำร้ายเด็กมาได้เนี่ยขยายผลพบว่าไปฆ่าลูกอีกคนนึงเอาไปโบกปูนไว้ที่กำแพงเพชร

แล้ววันนี้พอสอบเพิ่มเนี่ยฮะเป็นภรรยาคนเก่าๆของคนก่อเหตุคือในเอ็มที่เป็นพ่อเด็กเนี่ย เขาบอกว่าในเอ็มเนี่ยอดีตสามีเนี่ย เคยฆ่าลูกของเขามาอีกสี่คน
คือในเอ็มเนี่ยมีภรรยาสี่คนมีลูกรวมแล้วทั้งหมดสิบคนเบื้องต้นตำรวจให้ข้อมูลนะคะคาดว่าในเอ็มฆ่าลูกไปแล้วห้าคนอยู่ระหว่างการขยายผลว่ามีลูกที่ถูกในเอ็มฆ่าตายอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวดูภาพล่าสุดวันนี้นะฮะทุกผู้ชมครับ ตำรวจที่คุมตัว สองสามีภรรยาไว้เนี่ย นี่นะฮะ
เช้ามืดวันนี้ตำรวจเนี่ยคุมออกมาจากห้องคุมตัว ผู้ต้องหา ของสอนอบางเขน
เพื่อเอามาสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะแล้ววันนี้ก็เชิญนะเชิญอดีตเมียของในเอ็มส่องศักดิ์ นี่คือในเอ็มนะฮะ
วันนี้พอพาอดีตเมียคนที่สองจากสี่เมียเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะ
เพื่อจะขยายผลเนี่ยเจอข้อมูลที่แบบต้องช็อกไปเลย
นี่อันนี้คือ เมียคนที่สองนะฮะ ชื่อเจษดานี่เขามีสี่เมียนะฮะ
คือ เมียคนที่สองเนี่ยบอกว่า ในเอ็มเนี่ย ได้ฆ่าลูกที่เกิดกับเธอเนี่ยไปสี่คนจากที่มีลูกกันอยู่ห้าคน นะฮะ ค่ะ
แล้วลูกเนี่ย ที่เหลือคนเดียวก็คือเด็กหญิงวัยสิบสองปี ที่ออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแล้วเขาก็ไปแจ้งคุณกันจอมพลังแล้วคุณกันจอมพลังไปช่วยเมื่อสิบกันยายน
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะทีนี้ต้องขยายผลกันใหญ่เลยนะฮะซ้ายมือก็คือน้องเด็กหญิงวัยสิบสองปีนะครับ เมื่อสิบกันยายนเนี่ย ได้หนีออกมาจากห้องนะในอพาร์ตเมนต์แถวซอยพหลโยธินสี่สิบแปดแยกสิบเอ็ดเขตบางเขนกรุงเทพ
ค่ะเราขอเรียกว่าน้องวิเป็นนามสมมุตินะคะ คือน้องเนี่ย
ออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นบอกถูกพ่อเนี่ยทำร้ายนี่ฮะ
แล้วยังมีน้องสาวของหนูอีกอายุสี่ขวบ ถูกแช่อยู่ในน้ำ
อยู่ในห้องน้ำจนตัวเปื่อย นี่แล้วไปดูนี่ตาบอดอีกบอกพ่อเนี่ย
แม่แท้ของเด็กหญิงวัยสิบสองนะฮะแม่ของเด็กหญิงวัยสอง
ก็คือคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะที่ตำรวจเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ตำรวจเขาก็พาน้องไปโรงพยาบาลพมก็ไปดูแล
พอพูดคุยสอบถามเด็กสอบถามไปสอบถามมา
เขาบอกเขามีน้องอีกสองคนนะ คนนึงเนี่ยอายุ หกเดือนญาติดูแลอยู่
อีกคนนึงอายุสองขวบอยู่กับปู่อยู่กับปู่ที่ทางภาคใต้ ซึ่งก็คือบ้านของพ่อนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็โทรไปถามปู่
บอกไม่มี ก็เลยให้ปู่เนี่ยช่วยถามลูกชายให้หน่อย
ปู่ก็ถามไปถามมา นายเอ็มบอกอ๋อฆ่าโบกปูนไปแล้ว
ค่ะ ก็ไล่ตามจับในเอ็มนะฮะเขาก็สารภาพจริงจริงนะฮะ
แต่ยังไม่ยอมบอกมูลเหตุเมื่อวานนี้ก็พาไปที่กำแพงเพชร
ก็คือบ้านของเมียคนที่สี่นะฮะ พบว่าโบกปูนฝังเด็กเอาไว้จริงๆนะครับ
เด็กอายุสองปีที่ชื่อน้องโมเดล อ่านี่คือภาพเมื่อวานนะ
ค่ะ ชาวบ้านรู้ข่าวก็มารอกันเต็มเลยนะฮะ
ใช่ค่ะตะโกนด่าตะโกนสาบแช่งเลยล่ะค่ะ
ว่าทำกับลูกของตัวเองอย่างนี้ได้ยังไง
ไปขุดไปทุบปูนนี่เจอจริงนะฮะ
ใช่ค่ะหลักฐานชัดหลายอย่างนะคะ
นึกว่าจะจบเท่านี้นะอืม
ทีนี้เขาก็ต้องขยายผลต่อพอรู้ว่าน้องอายุสิบสองปีเนี่ย
ไม่ใช่ลูกของเมียคนที่สี่ที่ถูกจับพร้อมกัน
ค่ะอ่าที่ว่าแม่ของเด็กที่เอาเอาร่างเด็กมาฝังปูนที่บ้านตัวเองที่กำแพงเพชรเนี่ยนะฮะ

เออเนี่ยก็ไปเรียกดาที่เป็นเมียคนที่สองมานะฮะจากสี่เมียเนี่ยนะฮะ
ดาก็เลยบอกว่าเนี่ยวันนี้ดาบอก มันไม่ใช่แค่น้องโมเดลนะ

หนูเนี่ยเคยมีลูกกับเอ็มส่องศักดิ์เนี่ยห้าคนเอ็มเนี่ยฆ่าลูกที่เกิดกับเธอเนี่ยไปสี่คน
ซึ่งทั้งสี่คนเป็นผู้ชายทั้งหมดนะฮะตั้งแต่ปีห้าหก ห้าเจ็ด มาห้าเก้าแล้วก็มาหกหนึ่ง
อายุเนี่ยไล่ตั้งแต่หนึ่งเดือนถึงสิบเดือน

แล้ว ร่างของเด็กก็ทิ้งเอาไว้แถวเนี่ยแหละพื้นที่แถวสายไหมจตุจักรแถวพื้นที่ที่เคยพักอาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ
งั้นก็คือด่าภรรยาคนที่สองก็รู้ทุกอย่าง

มันก็เลยต้องไล่ย้อนไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้ดูช่วงที่ตำรวจคุมตัวในเอ็มออกมาจากห้องสืบสวนนะฮะตอนที่จะพาเข้าห้องด้วยนะฮะตอนที่ออกมาจากห้อง
คุมตัวผู้ต้องหานะครับ คือหน้าก็เครียดมาเลยละนี่นะฮะ เขาก็ ยอมรับกับนักข่าวตอนที่นักข่าวไปถามด้วยเสียงสะอื้น ว่าฆ่าลูกสาวจริงๆ คงหมายถึงน้องโมเดลที่เอาไปฝังปูนที่กำแพงเพชรนะแต่อ้างว่าตัวเองเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตเวช

บอกว่าขอโทษสำนึกผิด นี่แต่ไม่ยอมตอบนะฮะ
ว่าคนอื่นเนี่ยได้ฆ่าลูกคนอื่นอีกไหม หรือว่ามีเมียคนอื่นเนี่ยร่วมลงมือด้วยอีกไหม
ลูกตัวเอง เออ พี่ลูกแท้ๆนะพี่ แล้วเราทำทำไมอะฮะ เราทำทำไมรู้สึกผิดแล้วเรา
ทำทำไมอะครับ เราเรา

อ้างอ้างว่ากินยาจิตเวชทำไมต้องฆ่าลูกล่ะมันเห็นลูกเป็นผีหรือเห็นลูกเป็นอื่นล่ะทำไมต้องฆ่าลูก
ฮะ เราทำเราคิดอะไร
แล้วเราฆ่ากี่กี่กี่ศพแล้วเนี่ย ขอโทษไหมขอโทษสังคมไหมกับสิ่งที่เราทำเนี่ย อยากจะพูดอะไรกับลูกไหม อยากจะพูดอะไร กับลูก ขอโทษครับ เบียดซ้ายไปเบียดซ้ายไปเบียดซ้ายไปเบียดซ้ายไป
ก็นำตัวมาสอบปากคำสี่ชั่วโมงนะฮะท่านผู้ชมครับ อันนี้ตอนเข้านะ ขาออกนักข่าวก็รอถามอีก
ในเอ็มส่องศักดิ์นะฮะ อ่านี่ตรงนี้นะฮะเขาก็ไม่ตอบอะไรเหมือนเดิมนะฮะ เราลงมือเองเลยไหมพี่ ทั้งสี่ศพนี้เรา เราลง
มือเองเลยไหมพี่ สามศพนี่คืออยู่ที่ห้องเช่าที่พหลโยธินหมดเลยเหรอครับอยากจะขอโทษอะไรกับสังคมบ้างไหมพี่ ฮะอยากขอโทษอะไรไหมพี่ คุณผู้ชมคะ
ไม่ได้เลยว่ากระแสสังคมบอกเลยว่าอยากจะให้ในเอ็มถูกดำเนินคดีและถูกลงโทษให้สาสมถูกลงโทษขั้นสูงสุด แล้วคนที่น่าจะถูกดำเนินคดีด้วยแน่ๆก็คือภรรยาคนที่สองที่พี่อุ๋ยเล่าไป นางเจษดาหรือว่าดาเพราะรู้ทุกอย่าง ยอมให้ลูกตัวเองที่มีกับในเอ็มตั้งห้าคนถูกฆ่าตายไปสี่เนี่ยค่ะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจะ

เนี่ยคุณกันจอมพลังบุกไปช่วยเด็กหญิงวิอายุสิบสองปี เป็นลูกของในเอ็มกับดาเมียคนที่สอง แล้วน้องวิบอกว่าช่วยน้องหนูด้วยอีกคนนึงคือน้องมิ้นอายุสี่ขวบ มิ้นเนี่ยก็เป็นลูกของในเอ็มกับจุ๋มภรรยาคนที่สี่ คุณกันจอมพลังไปช่วยที่อพาร์ตเมนต์ของเอ็มนะคะน้องวิเนี่ยน่าสงสารมากนะเด็กวัยสิบสองอะค่ะวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านสภาพ
แล้วก็น้องเป็นเด็กเหมือนเป็นออทิสติกสติไม่ค่อยดีที่บอกว่าถูกไฟเผาเนี่ยน้องเขาพูดโกหกพูดเอาตัวรอดไม่อยากโดนลงโทษแม่อ้างว่าเด็กโกหกคุณผู้ชมคะแม่อ้างแบบนี้ แต่ตำรวจไม่เชื่อ คุณกันจอมพลังก็ไม่เชื่อมันก็เลยขยายผลนำมาซึ่งข่าวใหญ่คดีใหญ่เลยนะคะ และอย่างที่มิ้วบอกว่ามันไม่ใช่แค่เอ็มและดาภร
จะถูกดำเนินคดีควบคู่กันไปจุ๋มภรรยาคนที่สี่ เพราะเขาเป็นคนซื้อปูนให้เอ็มนะ ซื้อปูนให้เอ็มเพื่ออำพรางศพน้องโมเดลลูกสาวของตัวเองอะค่ะ ทีเนี้ยค่ะ พอตำรวจควบคุมตัวออกมา ทีเนี้ยจุ๋มน่าเครียดเลย ก็พยายามจะสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากจุ๋ม จุ๋ มไม่ตอบ อะไร ได้แต่ก้มหน้า นักข่าวเป็นคนไปซื้อ ปูนมาใช่ไหมคะ
ก็พยายามจะถาม ว่าจะขอโทษลูกสาวไหมลูกสาวตัวเองแท้ๆเลย จุ๋มก็ได้แต่ร้องไห้
เราเป็นคนไปซื้อปูนมาใช่ไหมคะ พี่รู้มาก่อนไหมว่าสามีพี่เขาจะฆ่าลูกพี่ตอนนี้ ค่ะ
เราได้ร่วมมือกับสามีไหมคะ เรารู้ไหมว่าสามีมีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
เสียใจไหมพี่ พี่เสียใจไหม
ก่อนหน้านี้เขาเคยทำแบบนี้มาก่อนค่ะ พี่อยากพูดอะไรไหมคะพี่ พี่อยากขอโทษใครไหมคะ พี่เสียใจไหมคะ
ตอนนี้ลูกสาวเรา ไปขึ้นสวรรค์แล้วพี่มีอะไรจะพูดกับลูกสาวเรา
เราคลอดมากับตัวเองเลยนะพี่ ลูกสาวน่ารักเลยนะพี่กำลังวัยน่ารักพี่คิดยังไงว่า
ลูกในเอ็มกับดาเมียคนที่สองตอนออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านใน
พื้นที่น้องน่าสงสารมากจริงนะคุณผู้ชมคือน้องก็ให้ดูบาดแผล
แล้วน้องก็บอกเพื่อนบ้านว่าถ้าไม่ช่วยหนูแล้วพ่อกลับมาหนูโดนฆ่า
ตายแน่เนี่ยค่ะเปิดแผลให้ดูแบบนี้
คุณผู้ชมคะที่สนบังเขน
พอสอบปากคำเอ็มกับจุ๋มเมียคนที่สี่เสร็จเรียบร้อย

เอ็มอยู่ห้องนึง จุ๋มอยู่ห้องนึง
ก็จุ๋มเอาแต่ร้องไห้

คือล่าสุดเนี่ยค่ะคุณกันจอมพลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ไปที่ที่พักของเอ็มนะคะ
ซึ่งจะไปตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มเติม
เพราะนี่คือจุดที่เกิดเรื่องต้นเรื่องเลยค่ะ

คือไปช่วยน้องวิเด็กหญิงวัยสิบสองและน้องมิ้นเด็กหญิงวัยสี่ขวบจากจุดตรงนี้นะคะ
คือไปตรวจค้นในห้องพักสำคัญเลยก็คืออยากจะไปหาหลักฐานเพิ่มเติมว่า
มันจะไปเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของลูกในเอ็มคนอื่นอีกหรือเปล่า
แล้วลูกในเอ็มที่เสียชีวิตไปยังอายุไม่ถึงขวบสักคนเลยคุณผู้ชมค่ะ
บ่ายสามโมงที่ผ่านมาคุณกันจอมพลังพร้อมด้วยพลตำรวจรีนพสินภูลสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจรีธีรเดชธรรมสุธี
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจบางเขนตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
เข้าไปตรวจในห้องพักค่ะ อพาร์ตเมนต์ในซอย สี่สิบแปด แยก สิบเอ็ด ย่านบางเขนนะคะ
ในเอ็มอยู่ที่นี่นะคะ พลตำรวจตรีนพสินบอกว่า
ประสานกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บพยานหลักฐานในห้อง
คือจุดแรกที่ไปเก็บหลักฐานก็คือสถานที่ที่ทำร้ายเด็กน้องวิวัยสิบสอง
น้องมิ้นวัยสี่ขวบที่คุณกันจอมพลังไปช่วยเมื่อสิบกันยายน
ไปดูว่ามีอุปกรณ์อะไร มีหลักฐานอะไรอยู่ในห้องบ้างหรือเปล่า
มีอะไรที่มันจะไปเชื่อมโยงคดีที่น้องโมเดลเด็กหญิงวัยสองขวบ
ที่เป็นน้องของน้องมิ้นเด็กหญิงวัยสี่ขวบอะค่ะ ที่ถูกฆ่าโบกปูนนะคะ
มันมีหลักฐานอะไรที่มันเชื่อมโยงไปถึงน้องหรือเปล่า
คือตำรวจบอกว่าน้องโมเดลวัยสองขวบที่ถูกในเอ็มฆ่าโบกปูนเนี่ยนะคะ
ที่กำแพงเพชรนะคะคือตอนนี้ยังยังไม่เคาะว่าเสียชีวิตที่ไหน
เสียชีวิตที่กรุงเทพแล้วเอาร่างไปฝังกำแพงเพชร
หรือเสียชีวิตที่กำแพงเพชรแล้วฝังอยู่ที่นั่นเลย
ตรงนี้ยังไม่เคาะนะคะว่าตกลงแล้วเสียชีวิตที่ไหนยังไงกันแน่
แต่เจอร่างน้องแล้วน่าสงสารมากจริง
ทีนี้ค่ะส่วนเด็กคนอื่นที่เป็นลูกในเอ็มที่คาดว่าในเอ็มฆ่า
แล้วก็อำพลางศพที่รวมแล้วห้าคนนะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า มีการพบศพปริศนาเป็นศพเด็กเคยเป็นข่าวไปแล้ว
เคยพบสองศพนะคะคือก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าเป็นลูกใคร
ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นศพนิรนาม
ทีนี้ก็ต้องไปย้อนตรวจสอบศพนิรนามที่เป็นศพเด็กทั้งสองคนนี้
ทีนี้การชนะสูตรศพเด็กปริศนาสองรายในพื้นที่สนบางซื่อเมื่อปีห้าหกกับปีห้าเจ็ด
ผลการชนะสูตรบอกว่ามันมีร่องรอยแผลถูกทำร้ายที่ศีรษะ
คาดว่า สองสาม วันนี้จะรู้ผลว่าศพเด็กนิรนาม
ที่พบก่อนหน้านี้คือศพลูกของเอ็มหรือเปล่า
ก็คือรอดชีวิตหนึ่งคนสี่คนทางบรรดา
ก็ให้การยอมรับนะครับว่าเสียชีวิตหมดแล้วนะครับ

ว่าพยาฐานทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้น
นอกจากคำรับสารภาพของผู้ต้องหาแล้วเนี่ยนะครับ
มันเป็นยังไงบ้างย้อนหลังไปตั้งแต่ปีห้าเก้าปีหกหนึ่งนะครับมันเกิดอะไรขึ้น

บอกว่าถ้าไม่ช่วยเด็กสองคนนี้เอาไว้
คือน้องเด็กผู้หญิงวัยสิบสองกับวัยสี่ขวบนะคะ
ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่อง
ถ้าคุณกันไม่ได้ช่วยเอาไว้
ก็นึกไม่ออกเลยนะคุณผู้ชมว่าเด็กสองคนนี้ชะตาชีวิตจะเป็นยังไง
ส่วนแม่เด็กอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็น
แม่เด็กช่วยผัวตัวเองอำพลางศพลูกไปด้วยกัน
คุณกันนี่ตำหนิแม่เด็กแบบแรงมากอะ
ว่าอะไรกันนะคุณรักผัวมากกว่าลูกแท้ของคุณเหรอ
เป็นคนไปซื้อปูนมาโบกทับอำพลางศพลูกของตัวเองเนี่ยเหรอ
คือแล้วตัวในเอ็มเนี่ยจะอ้างว่าป่วยจิตเวท
คุณกันบอกว่าใครจะไปเชื่อดูพฤติกรรมสิ
มันมีสติมันวางแผนคนสติไม่ดีอะไร
จะขับรถจากกรุงเทพไปกำแพงเพชร
ขุดหลุมฝังลูกชาปูนทับแบบสวยงาม
ลองฟังเสียงคุณกันดูดีกว่าค่ะ แล้วพวกท่านทุกคนเนี่ยที่เป็นเมียเมียเนี่ย รักผัวมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ รักผัวมาก

แบบ เลวซามที่สุดอะ
เลวตั้งแต่ที่ทำลูกตัวเองแล้ว
หมายังรักลูกเลยนะ
นี่เกิดมาเป็นคนซะเปล่าเสียชาติเกิด
นะแล้วไอ้เมียเมียทั้งหลายอะนะที่
ต่อพวกท่านก็ชั่วไม่ต่างกัน
ขอบคุณคุณกันจอมพลังที่ไปช่วย
และขอบคุณที่พูดแทนความรู้สึกของหลายคน
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับคนที่อยู่หอพักเดียวกับในเอ็มเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังว่าน้องวิอายุสิบสองปีค่ะ
ที่เป็นลูกของในเอ็มตอนมาขอความช่วยเหลือ
วิ่งไปเคาะประตูห้องของคุณเอนามสมมุตินะคะ

แล้วคุณเอนามสมมุติคนนี้บอกว่าโอ้โหสภาพน้องวิ
คือสภาพน้องหวาดกลัวมาก
เหมือนพูดติดติดขัดขัดกลัวไปหมด
วกไปวนมาเหมือนหวาดระแวง
เหงื่อแตกไปทั้งตัว
น้องพูดแค่ว่าพ่อทำร้ายพ่อทำร้าย
และตามตัวน้องบาดแผลฟกช้ำเต็มตัวไปหมด
น้องบอกเลยว่า พ่อเอาไฟแช็คลนนิ้วมือน้องทั้งห้านิ้ว
ก็เลยพาน้องไปที่นิติบุคคลของหอพัก

แล้วก็เรียกเมียในเอ็มมามาสอบถามข้อเท็จจริง
ตอนนั้นเมียในเอ็มก็เป็นแม่เลี้ยงของเด็กอะนะคะ
ก็บอกว่าน้องป่วยน้องวิป่วย
น้องเป็นออทิสติกแผลที่ตัวน้องอะเหรอ

โอ้โห คือเอาจริงแล้ว
ตอนเป็นข่าวตอนแรกหลายคนก็ยังลังเลนะคะ
ว่าเอ๊ะหรือน้องหรือน้องพูดไม่จริง
แต่สุดท้ายตำรวจเขาไม่เชื่อ
ไม่เชื่อตัวในเอ็มกับตัวเมียในเอ็ม
ก็เลยขยายผลจนเรื่องมันใหญ่แบบเรื่องยาวแบบนี้นะคะ
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่า
ทีนี้พอมารู้ว่าเด็กหญิงวัยสี่ขวบน้องมิ้นนะคะ
ที่คุณกันจอมพลังมาช่วย

เพื่อนบ้านเลยบอกว่าอ๋อ น้องเขาตาบอดเนี่ย
เพื่อนบ้านก็สงสัยกันมาโดยตลอด
ว่าตอนน้องเขาเล็กเด็กแรกเกิด

สาเหตุที่ตาบอดก็เพราะในเอ็ม
พ่อของเด็กฉีดน้ำใส่ตา

ทุกคนตกใจมากไม่คิดเลยว่าในเอ็ม
จะทารุณลูกแท้ของตัวเองได้แบบนี้
คำถามคือแล้วเคยได้ยินเสียงเด็กร้องไหม

เพื่อนบ้านบอกเลยว่าไม่เคยได้ยินเลยนะ
อันนี้พูดตรงนะไม่เคยได้ยินเสียงเด็กร้อง

คือในเอ็มสั่งเด็กว่าเดี๋ยวร้องนะ
ถ้าร้องจะโดนซ้ำถ้าร้องจะโดนอีก
ถ้าร้องเหมือนกับจะโดนหนักกว่าเดิมอะค่ะ
แล้วถ้าเด็กเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
เด็กก็จะโดนทำโทษเด็กจะถูกจับไปแช่น้ำ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูช่วงเวลานะฮะ
ก่อนที่เขาจะไปช่วยเหลือเด็กสองคน
แล้วก็นำมาสู่เรื่องราวต่างเยอะแยะไปหมด
จนทำให้พบว่าในเอ็มนี่ไปก่อเหตุฆ่าลูกถึงห้าคนเนี่ยนะฮะ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ

ก่อนที่คุณคุณกันจอมพลังกับชาวบ้านเนี่ยนะฮะ
จะไปช่วยกันช่วยเหลือเด็กสองคนเนี่ยหนึ่งวันนะฮะ

เช้ามืดนะฮะห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที

อยู่ตรงนี้ก็สักพักหนึ่งนะฮะ

หันซ้ายหันขวาดูนู่นดูนี่
ไม่รู้มีศัตรูที่ไหนได้ยังไงดูระแวดระวังเหลือเกินนะครับ
พอเข้าไปเนี่ยไปอยู่ในอพาร์ทเมนต์ห้าชั่วโมง จน สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาที
เอ็มก็เดินลงมาจากที่พัก มาที่รถตัวเองนั่นแหละ
มาเปิดประตูนะเอาของไว้ในรถนี่นะฮะจังหวะที่ออกมา
เสาร์เก้ากันยายนนะครับ ก่อนที่เด็กเขาจะหนีออกมาจากห้องเมื่อสิบกันยายน
ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านอ่าเอาของใส่รถเสร็จก็
มีเช็คล้อด้วยนะเปิดฝากระโปรงหน้า
เดินอ้อมไปประตูข้างหลัง ไปเปิดไปเช็คดูของในรถ
แล้วเดินวนรอบคันรถอีก นี่ฮะ ลงมาสิบนาฬิกา
กว่านะฮะจนกระทั่งเข้าไปในรถนี่นะครับ
นั่งอยู่ในรถเนี่ยสิบเจ็ดนาทีนะฮะ
ถึงขับรถออกไป สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีแล้วนี่นะฮะตอนนี้
แล้วก็เริ่มเริ่มขยับเริ่มถอย แล้วก็ขับรถออกไป
ก็หายไปสักพักใหญ่นะครับ จนกระทั่ง บ่ายสามครึ่งนะฮะสิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที
นี่นะฮะแต่ก็ยังไม่ลงจากรถทันที
นะครับ นั่งอยู่ในรถ ห้านาทีกว่านะฮะ ถึงลงมาจากรถ
ก็ ลงมาก็มาส่องกระจกนะดูทรงผมตัวเอง นะจัดแต่งทรงผม
จังหวะที่ลงมานะครับ ดูซ้ายดูขวาเขาจะต้องคอยดูตลอด
ต้องดูตลอดเออนี่เห็นไหม
แล้วก็จัดแต่งทรงผม ก่อนจะเดินเข้าไปในอพาร์ทเมนต์
แล้ววันนั้นก็ไม่ได้ออกมาอีกเลยนะฮะเสาร์ที่เก้ากันยายน
จนกระทั่งวันอาทิตย์ที่สิบกันยายนนะฮะ
อีกวันนึงเนี่ย ก็จะเห็นในเอ็มนะฮะตอนเที่ยงเลยครับ
นาฬิกายี่สิบเก้านาที
รถยังจอดที่เดิมนะฮะแต่ก็มี
คนเดินไปเดินมาเด็กวิ่งเล่นอยู่แถวนี้
มีคนมาตีแบตกันนี่ฮะคือในเอ็มเนี่ยเดินมาที่รถ
นะฮะ สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีแล้วก็ถอยรถขับออกไปตอน สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที
นี่เป็นร่องรอยสุดท้ายนะครับตอนที่เจอที่อพาร์ทเมนต์
จากนั้นสิบสามนาฬิกาสิบหก
นาทีทีนี้จะเห็นภาพชาวบ้าน
มากันเยอะเลยนะครับเดินมาเป็นกลุ่มมาที่หน้าอพาร์ทเมนต์ของนายเอ็ม
เราเราวงเอาไว้ตรงนู้นเห็นไหมจะเห็น น้องวิอายุสิบสองปีนะฮะ
พี่นวลหนีออกมาจากห้องมาร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่ข้างห้อง
แล้วเขาก็มาดูกันนะฮะเขาเรียกมาดูกันนะครับ
แล้วก็แจ้งไปยังคุณกันจอมพลัง
จนสิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาที
คุณกันจอมพลังก็มาถึงนะฮะ รถตู้ของคุณกันนี่นะครับ
แล้วก็มาช่วยเหลือน้องวินะครับซึ่งน้องวิบอกว่ามีน้องสาวอยู่ในห้องด้วย
น้องมิ้นอายุสี่ปีคุณกันก็ช่วยทั้งสองคน
แล้วก็แจ้งพมแจ้งตำรวจนะครับจนขยายผลมาถึงวันนี้นี่แหละ ไป
ไปมาเนี่ยโอ้โหฆ่าลูกไปห้าคน ค่ะ
นี่กำลังหาร่องรอยของคนที่ เมียคนที่สองเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ฆ่าไว้นะ
อ่าเพราะว่าเพิ่งเจอคนเดียวก็คือที่โบกปูนที่กำแพงเพชร ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเรียกประชุมชุดสืบสวนสอบสวนในคดี
เอ็มฆ่าลูกไปห้าศพค่ะนะฮะซึ่งทางตำรวจบอกว่าแนวทางการสืบสวนเนี่ย
พบว่ามีผู้เกี่ยวข้องเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคดีนี้แน่นอนคือในเอ็ม
แล้วก็เมียอีกสองคน ก็คือจุ๋มกับดา ต้องขยายผลต่อ
ที่สำคัญก็คือเรื่องของก่อนหน้านี้สี่ศพเนี่ยลูกของในเอ็มที่เกิดกับดาว
เมียคนที่สองเนี่ยคือสองศพเนี่ยเขาบอกไม่รู้จะตรงกับศพนิรนามหรือเปล่า

อีกสองศพเนี่ยคือมีการชี้จุดแล้วว่าทิ้งไว้ตรงไหนตรงสารพระภูมิ